อย่าไปทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมนะฮะคนขับรถเก๋งค่ะ
อยากกินกาแฟจอดเลยค่ะจอดข้างทางแล้วจุดที่จอดเนี่ย
คุณเห็นนะขาวเหลืองเห็นไหมคะก่อนที่จะถึงป้ายรถเมย์แล้วทำไงอะ
รถเมย์เวลาจะเข้าป้ายก็เข้ายากใช่ไหม
สิ่งที่รถเมย์ทำคือจอดตรงกลางเลนเลยค่ะแล้วนั่นนะคะ
รถสิบล้อมาเนี่ยอย่าไปทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
จอดให้มันถูกที่ถูกทางสิฮะรถเก๋งอะ คุณ ประเด็นเนี้ย
ชาวเน็ตวิจารณ์กันเยอะมากเลยนะคุณคิดดูสิจอดรถไปซื้อกาแฟ
พอซื้อเสร็จปุ๊บเกิดอุบัติเหตุเสร็จปั๊บตัวเองถอยแล้วไปเลยจ้ะ
ไปเลยไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นอะไรเลยว่าเขาเกิดความเดือดร้อนกันขึ้นมา
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยนะ ดิฉันว่าเห็นแหละ
แต่ don't care ค่ะไม่สนไม่แคร์ อะไรทั้งสิ้นนะคะ เออนะ ไม่ไหวไม่ไหวนะ
เนี่ยถ้าคุณเคารพกฎจราจรมันไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมคือหน้าโรงพยาบาล แห่งหนึ่งถนนติวานนท์ฝั่งขาออกจังหวัดนนทบุรี
ตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะในที่เกิดเหตุเนี่ยเราพาไปดูกันหน่อยค่ะ
พบรถเมย์สายสามหกเจ็ดวิ่งระหว่างปากเกร็ดรังสิต
จอดอยู่นะคะด้านท้ายเนี่ยถูกพังเสียหายถูกชนพังเสียหาย
กระจกแตกร้าวด้วยนะคะส่วนรถคู่กรณีก็คือรถบรรทุกสิบล้อ
บรรทุกเหล็กด้านหน้าพังยับเลยคุณค่ะรถสิบล้อตัวรถเองมันก็หนักอยู่แล้วอะ
เป็นตันบรรทุกเหล็กเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นระยะเบรกเนี่ย
มันต้องใช้ระยะมากกว่าเดิมอะ กระชั้นชิดแบบนี้ยังไงก็ไม่ไม่ทันแน่นอน
ไม่ทันเห็นไหมคะก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุนะคะ
สุดท้ายแล้วอุบัติเหตุนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบคนด้วยกัน
อาการหนักสองคนคนแรกก็คือเป็นผู้หญิงคุณเรนูอายุสี่สิบห้าปี
เป็นกระเป๋ารถเมย์คนที่สองก็เป็นผู้หญิงค่ะ
คนนี้อายุเยอะกว่าค่ะอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะคะป้าก่อแก้วเป็นผู้โดยสารค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองคนยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนอีกแปดคน
ฟกช้ำดำเขียวตามกันไปนะฮะคุณหมอก็ตรวจแล้วก็ให้กลับบ้านได้แล้ว
ทีนี้คนขับรถเมย์แล้วก็คนขับรถบรรทุกคู่กรณี
ตำรวจชวนเชิญตัวไปสอบปากคำที่สพปากเกร็ด
เราไปถามไปคุยกับนายบุญเลิศคงทองเป็นคนขับรถเมย์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุจะจอดรถเพื่อ ไปรับผู้โดยสารตรงป้าย
แต่มีรถเก่งจอดขวางป้ายเพื่อไปซื้อกาแฟอยู่จึงไม่สามารถที่จะชิดซ้ายจอดตรงตามป้ายได้
ก็เลยไปจอดเลนกลางก่อนที่จะมาถูกรถบรรทุกเนี่ย
พุ่งชนท้ายเข้าอย่างแรงนะฮะ ส่วนอะอันนี้รถเมย์บอกแบบนี้
คนขับรถบรรทุกว่าไงบอกว่า ค่ะ
ผมเนี่ยนะขับรถบรรทุกเหล็กมาจากบางนา
เพื่อไปส่งแถวปากเกร็ดก่อนเกิดเหตุมีรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ย
นำหน้าไปก่อนแล้ว อ่าถ้ากล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่จะเห็นว่า
มีคันหนึ่งนำหน้าไปแล้วเบี่ยงออกขวาได้ทัน
คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวรถเมย์มาก่อนนะรถเมย์มาก่อนแฟบนะฮะ
จอดกลางถนนเลยอ่านั่นน่ะเห็นไหมตีคู่กันมาไปแล้ว ค่ะ